สุภาษิตไทยเขาว่าไว้ว่ามือถือสากปากถือศีลใช่ไหมคะ
คือพูดอย่างแต่ว่าเอาทำจริงทำอีกอย่างหนึ่ง
แต่ผู้ชายคนนี้มือถือสากปากโวยวายค่ะ
อารวาสไปทั่วแล้วตามหาเมียไม่เจอ

ถือสากกระเบือไปเดินไล่ทุบรถ
ลากถังขยะลากอะไรมาขวางถนนเดือดร้อนเข้าไปทั่วเลยค่ะ

ผู้ชายคนนี้ถือสักกระเบืออยู่ทางขวานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะคะ

ถอดเสื้อพาดบ่าไว้แล้วก็เอาฉากเนี่ยดูดูดู
เที่ยวไล่นี่จะไปทุบรถเมย์เขาอีกนะ
เนี่ยเงื้อมือขนาดนี้เลยอะ
เออต้องรีบแจ้งตำรวจเลยเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่สี่แยกไฟแดง
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าในเขตเทศบาลนครอุดรธานี

ขวางการจราจรด้วยเป็นอันตรายต่อคนขับขี่

ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะคะให้มาช่วย
นี่นี่ลากของมาขวางถนนอีกเห็นไหม

สุดท้ายค่ะโทรหนึ่งเก้าหนึ่งปุ๊บสายตรวจมาเลยระงับเหตุ
แล้วก็เนี่ยค่ะคุมตัวเขาเอาไว้

ตรวจสอบพบว่าผู้ชายคนนี้คือนายนัทธวุฒิสรรพการอายุยี่สิบเก้าปี
ลากไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้วก็สอบปากคำ
ได้สติแล้วก็ค่อยพูดคุยรู้เรื่องหน่อยนะ
บอกว่าเขาเนี่ยทำงานยกของขึ้นรถบรรทุกที่ร้านค้าส่งแห่งหนึ่งในตัวเมืองอุดรธานี
เช่าห้องพักอยู่กับแฟนสาวที่คบหากันมาเกือบหนึ่งปีแล้ว
เมื่อคืนก่อนเขาไปดื่มเหล้ากับเพื่อน

กลับห้องพักก็ไปอารวาสที่ห้องพัก
แต่จำไม่ได้เลยนะว่าทำอะไรลงไปบ้าง

แฟนสาวหอบเสื้อผ้าหนีไปแล้ว

ขี่มอเตอร์ไซค์ถือสากกระเบือตามหาแฟนที่สถานีขนส่ง

แล้วเดินไล่หาเลยค่ะว่ารถที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยมีแฟนนั่งอยู่ไหม

ไปไล่หาแบบนั้นเลย
วันนี้ผมผมไม่ทำร้ายใครครับ ไม่ได้ทำร้ายแต่มันก็น่า

ครับหัวหน้า ครับผม เมา
มีดถืออะไรอยู่นะ ทำอะไรบ้าง ไม่ไม่ถือมีดถือ ถือแบบ ถือที่ตำตำปักพุงนะครับ ถือค้อน สากกระเบือ เออ ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่สากกระเบือครับ แค่ก็แค่สากกระเบือแหละ
หัวหน้า อย่าไปทำนะต่อไปนะ
ครับผม ต้องเราต้องเป็นคนดี ต้องปรับตัวให้ได้ อยู่ในสังคมให้ได้ นี่แหละคือค้อนสากกระเบือนี่คือค้อนอย่างหนึ่งอะ ไม้ตี นี่แหละครับ ครับ
เขาจะ ไปทำร้ายคนอื่นเขาทำไมเขาก็กลัวดิเดินตามถนนทาง
หลังจากที่นายนัทธวุฒิสงบสติอารมณ์ได้
ก็ต้องโดนแจ้งข้อหากันไปนะคะ
เมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย

อืมวุ่นกันไปหมดจริงจริงนะคะ